เครื่องดักและจับสัตว์น้ำมีหลากหลายรูปแบบสืบสานปรับเปลี่ยนมาหลายชั่วคนเพื่อให้เหมาะสมกับ
การใช้งานเช่นกระจู้หรืออีจู้ใช้ดักปลาไหลรูปทรงสูงเรียวส่วนบนป่องส่วนก้นที่ริมก้นมีช่องนาแซ
คือกรวยไม้ไผ่สารเปิดปลายปล่อยซี่ไม้ไว้ให้ปลาลอดเข้าไป
ภายในมีกรวยไว้ใส่เหยื่อเรียกว่ากระเพาะสามารถดึงเข้าดึงออกได้
ดักปลาไหลจะวางอีจู้ให้ปากโผล่พ้นน้ำเพื่อให้ปลาขึ้นมาหายใจได้
เมื่อปลาได้กินเหยื่อจะหาทางเข้าไปแต่ไม่สามารถกินเหยื่อได้
เพราะเหยื่ออยู่ในกระเพาะอีกชั้นหนึ่งปลาตัวอื่นๆจะได้เข้าไปอีก